คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ในโลกโซเชียลหน่อยค่ะมีการแชร์กัน
คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นบนท้องถนนอีกแล้วด้วยอารมณ์เป็นเหตุ
เพราะว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาขับรถกระบะมาแล้วมาปาดหน้ารถเก๋งของผู้หญิงนะ
จอดกลางถนนเลยค่ะเท่านั้นไม่พอผู้ชายคนที่ขับกระบะเนี่ย
เดินลงมาพร้อมกับอาวุธจนผู้หญิงที่เขาขับตามมา
แล้วก็ติดกล้องหน้ารถนี่เขากลัวเลยนะคะ อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเย็นนะคะจุดที่เกิดเหตุ
เป็นถนนสายหนึ่งจากนิคมสามศูนย์สี่มุ่งหน้าบ้านโคกขวาง
เลยโรงพยาบาลศรีมหาโพธิไปหน่อยหนึ่งเองที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ก็ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอกระบะสีดำที่มีผู้ชายเขาขับเนี่ยนะคะ
เขาก็มาจอดแบบขวางแบบนี้เหมือนจะกลับรถเลยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ลงมาจากรถค่ะ
พอลงมาจากรถเนี่ยนะคะมาพร้อมกับอาวุธ
บ้างก็ว่าเป็นปืนบ้างก็ว่าเป็นมีดแล้วก็ที่ลงมาคือสภาพคือไม่สวมเสื้อ
ทีนี้พอมาถึงตรงเข้ามาหาคู่กรณีที่เป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงก็กลัวสิคะเพราะว่ารถเก่งที่ขับตามมาเนี่ยนะมีเด็กอยู่ด้วย
ผู้หญิงก็เลยกล่าวขอโทษทำให้ผู้ชายที่ขับรถกระบะเนี่ย
เขาก็เดินกลับไปที่รถของเขาแล้วก็ขับออกไปแบบฉวัดเฉวียนแบบไม่พอใจเนี่ยนะคะ
พอคลิปนี้แชร์ออกไปเนี่ยชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บางคนก็บอกว่าโอ้โหทำตัวใหญ่ครับถนนเลย
บางคนก็บอกว่าทำได้แม้กระทั่งผู้หญิงเก่งจังกับผู้หญิง
แล้วบางคนก็บอกว่าน่าจะอัดคลิปนี้ไปแจ้งความ
โอ้โหดูสิคะได้ยินเสียงไหม อืม
นี่แหละพอมาดูความคืบหน้ากันบ้าง
หลังจากที่มีคลิปนี้เนี่ยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรศรีมหาโพธิ์
ในพื้นที่นั้นเนี่ยนะคะก็ทราบว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมเนี่ย
ไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
แล้วก็ระบุด้วยบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น
เหมือนกับไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง
และผู้เสียหายก็สามารถที่จะเดินทางเข้าแจ้งความได้ตลอดเวลานะคะ
เพื่อที่จะเอาผิดอันนี้ถือว่าผิดผิดอาญาเลยนะ
เพราะว่ากระทำการข่มขู่โดยใช้อาวุธ
ซึ่งก็มีโทษทั้งจำและปรับนะคะ